หนึ่งเรื่องสถานการณ์ไฟป่าปัญหาหมอกควัน
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ส่งกำลังใจไปเยอะหน่อย
อันดับต้นของโลกเนี่ยนะคะนับวันนี้นะนับวันนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ไฟไหม้ดอยสุเทพปุ๋ยควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว
ของจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะดอยม่อนจอง
ก่อนหน้านี้จะเห็นภาพเป็นสีเขียวตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้
บางส่วนครึ่งหนึ่งเลยซ้ายมือเป็นสีเขียว
ขวามือเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ
ม่อนจองในพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ถูกไฟไหม้
พื้นที่ประมาณสิบไร่โดยเฉพาะจุดสูงสุดของดอยม่อนจอง
จุดนี้มันจะเป็นทุ่งย่านะคะเรียกว่าดอยหัวสิง
เจ้าหน้าที่ต้องพยายามเข้าไปดับไฟยากลำบากมากค่ะ
ใช้เวลาสามชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ถามว่าสาเหตุไฟไหม้ป่าครั้งนี้มันเกิดมาจากใครเกิดมาจากอะไร
เกิดมาจากชาวบ้านค่ะเข้าไปหาของป่าแล้วก็ไปเผาป่าแบบเนี้ย
เบื้องต้นจัดชุดลาดตระเวนออกตรวจตราไม่ให้เกิดการลักลอบเผาซ้ำ
ส่วนโลกโซเชียลมีเดียนะคะมีการนำภาพมาเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้เลย
ดูความสวยงามเก่าก่อนที่เคยมีของดอยม่อนจอง
สภาพถูกเผากลายเป็นแบบนี้เลยนะคะต้องใช้เวลาฟื้นฟูนะคะ
ถึงจะกลับไปเที่ยวได้อีกครั้งหนึ่งคือไม่เหมือนเดิมเลยแบบสิ้นเชิงค่ะ
คุณผู้ชมพาไปดูอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะหลังจากที่เราสลดใจภาพเมื่อสักครู่นี้แล้ว

เพราะว่าหลังสาลากลางจังหวัดเชียงใหม่มีคนแอบจุดไฟเผากองขยะ
ลุกลามไหม้มันเกิดจากย่าแห้งค่ะ

เจ้าหน้าที่ใช้รถดับเพลิงสามคันใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเข้าไประงับเหตุ
ตอนนี้ตำรวจจะตรวจสอบหามือเผากองขยะรายนี้
มา ดำเนินคดี ต่อไปค่ะ รถ ดับเพลิงขอ งอบ
จากเชียงใหม่มาที่พยาวมีไฟไหม้ป่าที่พยาวนะคะ
เป็นแนวเขาวัดอนาลโยตำบลสรรป่าม่วงอำเภอเมืองค่ะ
ครอบคลุมพื้นที่สองตำบลด้วยกันนะคะ
ก็คือตำบลสรรป่าม่วงกับตำบลบ้านสาง
ไฟมันลุกไหม้ป่าย่าแล้วก็ลามไปติดต้นไม้แห้ง
พื้นที่ด้านล่างลุกลามยาวไปจนถึงแนวสูงชันของภูเขา
ระยะทางที่ไฟมันลุกไปเนี่ยหลายร้อยเมตร
ไฟลุกไหม้นานกว่าสามชั่วโมงเนี่ยค่ะ
สภาพเป็นแบบนี้ได้รับความเสียหายเป็นร้อยไร่เลยที่พยาว
เจ้าหน้าที่ต้องระดมเข้าพื้นที่ไปดับไฟ
ส่วนสาเหตุมาจากคนอีกแล้วค่ะ
จุดไฟเผาป่าน่าจะเข้าไปหาของป่า
แล้วก็เริ่มจุดไฟเผาป่าตั้งแต่ตีนเขา
แล้วมันก็ลามขึ้นบนเขาไปแบบนี้ค่ะ

นี่คือวิกฤตไฟป่าที่ภาคเหนือทีนี้มา